เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วตั้งคำถาม
นี่คณะเชิดสิงโตหรืออันทภาณดูคลิปค่ะ

ทรงแล้วเหมือนจะเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยป่ะ
ใช่ฝั่งคณะเชิดสิงโตส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น

ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะ

ไม่ต้องงงค่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือคณะเชิดสิงโตคณะนี้
เชิดสิงโตที่ตลาดแห่งหนึ่งแมสก็ไม่ใส่

บางคนก็คือลูกเล็กเด็กแดงนอนหลับอยู่ในบ้าน
พออีกคนหนึ่งพอเข้ามาช่วยสุดท้ายก็โดนไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายก็เลยกลายเป็นคลิปนี้นะคะ

พอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีแล้วตัดสินใจถือปืนแก๊ปออกมาคู
ทำให้คณะเชิดสิงโตเห็นไหมคะต้องล่าถอยออกไปแบบนี้นะคะ
โอ้โหน่ากลัวมากทีนี้ถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
ตลาดนัดข้างโรงเรียนบ้านนาด่านตำบลบ้านนาด่านอำเภอสุวรรณคูหา
จังหวัดน้องบัวลำพูนะคะเพราะฉะนั้นตำรวจในท้องที่